เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนถึงข่าวนี้

ช่วงของวันมาคะบูชาที่ผ่านมา
ไปไหว้พระทำบุญกันมาแล้วก็ไปเวียนเทียนกันใช่ไหม

ทีนี้คุณลองมองขึ้นไปบนฟ้าคุณจะเห็นว่าเกิดปรากฏการณ์
โอ้โหหลอดไฟเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวมองตอนนี้ก็ไม่เห็นสิคุณ

แต่ว่าถ้าไปที่วัดแล้วก็เวียนเทียนกันจะเห็นปรากฏการณ์

ดิฉันเห่าใหญ่เลย
เห็นแบบนั้นไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า เหรอ?
นี่แบบพยายามจะไม่แปลงร่างมากเลยนะ
ใบตองครับไอ้อาการแบบนั้นเราปล่อยให้สัตว์จำพวกบางประเภทเขาทำกัน

เราก็ต้องเราก็ไม่ต้องเห่าแต่เราร้องได้
เราเห็นเราก็ดูแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกแล้วกัน

ที่อยู่ใกล้กับโลกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อย
หรือว่าเรียกกันก็คือซุปเปอร์ฟูลมูล

ดวงจันทร์ในช่วงที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติเลยนะ
คือมันเคลื่อนที่เข้ามาอยู่ใกล้โลกแหละมันไม่ได้เล็กหรือใหญ่กว่าเดิมหรอกครับ
มันแค่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้กว่าเดิมเราเลยเห็นได้ชัดขึ้นนั่นเอง
เขาว่ากันว่า สี่ จุดสังเกตการณ์หลักที่สามารถส่องกล้องโทรทัศน์แล้วเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนนะครับ
ราชศรีมาฉะเชิงเซาและสงขลาครับ
ก็มีประชาชนชาวไทยในหลายจังหวัดนะ
พร้อมใจกันเลยมาชมดวงจันทร์กันอย่างคึกคัก
เห็นไหมโอ้โหเหลืองอร่ามสวยงาม
สีสวยมากนะคะดิฉันเห็นจริงนะ

พระจันทร์คือดวงใหญ่มาก
เวลาเราขับรถไปไหนเราก็จะเห็นแบบชัดเจนมากเลยปกติแล้ว
เราจะเห็นพระจันทร์อยู่ไกลเล็กใช่ไหม
แต่ว่าวันมาครับบูชาที่ผ่านมาโอ้โหพระจันทร์สวยมาก
ปกติวันพระก็จะเป็นพระจันทร์เต็มดวงอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เมื่อคืนวันนั้นมันใกล้แล้วมันใกล้มากเลย
สวยค่ะสีนี่แบบเหลืองอร่ามออกมาเลยนะ